กับเรียนท่านประธานค่ะสิริกัญญาตันสกุล
ผู้แทนรัศดรพรรคก้าวไกล แบบบัญชีรายชื่อนะคะ
ในฐานะกรรมาธิการค่ะได้ขอสงวนความเห็นเพื่อตัดลดงบประมาณ
ของกระทรวงมหาดไทยในมาตรา ยี่สิบ ลงเหลือ สองแสนห้าหมื่นสองพัน
ห้าร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทเศษนะคะ โดยปรับลดลงประมาณ
แปดร้อย ล้านบาทค่ะ ท่านประธานที่เคารพคะ
ปัญหาหนึ่งที่เราพบกันพบกันอยู่ในในทุกวันนี้นะคะ
ก็คือว่างบประมาณที่ถูกปรับลดลงมาเป็นจำนวนมากจากปีที่แล้วนะคะ
แต่ด้วยความที่เรายังคงกังวลอยู่กับเรื่องของรายจ่ายลงทุน
ว่าจะต้องมีสัดส่วนเท่านั้นเท่านี้ทำให้เรายังมีงบก่อสร้างนะคะ
จำนวนมากที่ไม่ได้ถูกปรับลดลงไม่ได้ถูกเลื่อนงวดงานออกไป
ทั้งที่ปีนี้อาจจะไม่ใช่ปีที่เหมาะสมที่จะมีการก่อสร้างจำนวนมากนะคะ
ในระหว่างที่งบสวัสดิการต่างๆของเรายังถูกตัดลง งบกองทุนสวัสดิการแห่งรัฐ

งบที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของกระทรวงมหาดไทยสูงเป็นอันดับสอง
รองจากกระทรวงคมนาคมนะคะก็คืออยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน ล้านบาท
และที่สำคัญค่ะก็ยังมีการของบเพื่อก่อสร้างอาคารสำนักงานต่างๆ
บ้านพักข้าราชการระดับสูง โดยเฉพาะ แค่กรมการปกครองกรมเดียว
ร่วม หนึ่งพัน ล้านบาทเอาไปสร้างอะไรบ้างเอาไปสร้าง
บ้านพักข้าราชการระดับเก้า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้าน
สร้างที่ว่าการอำเภอแห่งละยี่สิบเจ็ดล้านรวมเงินแล้วเนี่ยสองร้อยหกสิบล้านบาท
มีการก่อสร้างกองร้อยอาสารักษาดินแดนซึ่งดิฉันไม่มั่นใจว่า
ก่อสร้างกองร้อยทำยังไงอาจจะเป็นที่ที่ทำการของกองร้อยนะคะ
ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่เม็ดเงินร่วมๆสามร้อยกว่าล้านบาท
หอกระจายข่าวประจำหมู่บ้านอีกสี่สิบล้านบาท
ในขณะที่กรมโยธาธิการมีการของงบประมาณเพื่อซ่อม
สำนักงานโยธาธิการจังหวัด สี่สิบสอง จังหวัดพร้อมๆกัน
ดิฉันนึกไม่ออกเลยจริงๆว่าทำไมสำนักงานโยธาธิการจังหวัดถึงพังพร้อมๆกันถึงสี่สิบสองจังหวัดด้วยกัน
นอกจากนี้ยังมีการของบประมาณเพื่อสร้างจวนผู้ว่า จวนละสิบสองล้านบาทนะคะ
ถ้านับรวมทั้งบ้านจวนผู้ว่าจวนรองผู้ว่าบ้านพักของหัวหน้าจังหวัดแล้วเนี่ย
รวมสามสิบสี่หลังใช้งบประมาณหนึ่งร้อยสามสิบหกล้านบาท
แล้วยังมีปัญหาเรื่องประสิทธิภาพการเบิกจ่ายในโครงการต่างอีกมากมายนะคะ

แต่ก็ต้องบอกว่าไม่ได้ขัดขวางว่าข้าราชการควรจะได้รับสวัสดิการ
ข้าราชการสมควรที่ได้รับขวัญและกำลังใจ
ทั้งข้าราชการระดับสูงและข้าราชการ ชั้นผู้น้อยนะคะ
แต่ว่าปีนี้ปีที่เราขัดสนเรื่องงบประมาณเหลือเกิน
ปีที่เราต้องตัดลดสวัสดิการของประชาชน
โครงการแบบนี้สามารถเลื่อนออกไปได้ก่อนหรือไม่
ถัดมาค่ะถ้าเจาะลึกลงไปอีกว่า
กรมในกระทรวงมหาดไทยที่ได้รับงบก่อสร้างมากที่สุดคือกรมอะไร

ก็คือกรมโยธาธิการค่ะ
กรมโยธาธิการและผังเมืองมีประวัติศาสตร์อย่างยาวนานนะคะได้
ชื่อว่าน่าจะเป็นกรมที่ทำหน้าที่สร้างบ้านแปลงเมืองมาโดยตลอดระยะเวลา
หลังจากที่เรามีการปฏิรูประบบราชการในสมัยรัชกาลที่ห้า
แต่ด้วยความที่ระบบการปกครองของเราระบบการบริหารราชการของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปมากแล้วนะคะ
หลายงานที่เคยเป็นงานที่โยธาธิการทำปัจจุบันท้องถิ่นเอาไปทำหมดแล้ว
โยธาธิการเคยทำแม้แต่ถนนนะคะซึ่งทุกวันนี้เนี่ยก็กลายมาเป็นอีกกรมหนึ่ง
เป็นกรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบทไปแล้วนะคะ มันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์
แต่ณปัจจุบันนะคะกรมโยธาธิการยังได้รับ
งบประมาณ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท
และทำในภารกิจที่อาจจะไม่จำเป็นและอาจจะไม่ใช่ภารกิจหลักของกรมโยธาธิการ
กรมโยธาธิการพูดในภารกิจของตัวเองว่าทำหน้าที่ในการพัฒนาเมืองดูแลผังเมืองอะไรต่างๆนะคะ
แต่พอมาดูในรายละเอียดที่กรมโยธาธิการทำนะคะ ขอสไลด์ถัดไปได้เลยค่ะ
ระบบป้องกันน้ำท่วมก็ไปซ้ำซ้อนกับกรมทรัพยากรน้ำกับกรมเจ้าท่า
ท้องถิ่นและจังหวัดก็มีระบบป้องกันน้ำท่วมกำจัดผักตบท่านประธานคะ
ทำกันหกกรมทั้งกรมชลประทานกรมโยธาธิการกรมเจ้าท่ากรมการช่างทหาร
เขื่อนริมตลิ่งแม่น้ำก็ไปซ้ำกับกรมทรัพยากรน้ำกับกรมเจ้าท่า
พัฒนาเมืองสร้างถนนซุ้มประตูเนี่ยอันนี้มันเป็นงานที่ไม่ใช่ของกรมโยธาธิการแล้ว
เรามีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วปล่อยให้เขาทำไปก็ยังทำอยู่
นี่ไม่รู้จะทำอะไรแล้วไปทำเขื่อนริมตลิ่งโขงไปทำเขื่อนกันคลื่น
ซึ่งต้องไปทะเลาะกับกรมทรัพยากร ชายทะเลชายฝั่งและกรมเจ้าท่าอีก
ว่าตกลงว่ามันควรทำหรือไม่ควรทำมันเป็นอำนาจของใครที่จะอนุมัติ
ส่วนงานที่เป็นงานของตัวเองจริงๆก็คือการทำผังเมืองและการตรวจสอบอาคารเนี่ย
ใช้งบประมาณเพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทและอีกงานหนึ่งที่ไม่ได้ซ้ำกับใคร
ก็คือโครงการสนับสนุนกิจกรรมพิเศษหลวง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
เราจะสามารถตัดความซ้ำซ้อนต่างเหล่านี้ไปได้
และจะสามารถที่จะประหยัดงบประมาณไปได้อีกนะคะ
เราก็จะสามารถที่จะส่งเสริมให้เกิดการกระจายอำนาจได้อย่างแท้จริง
ถ้ากรมโยธาธิการไม่ห่วงอำนาจหน้าที่
ไม่ห่วงงบประมาณเอาไว้กับตัวเอง
ก็ต้องบอกว่ามันมีเรื่องเล่าจากคณะอนุกรรมาธิการต่าง
กรมโยธาจะได้รับการปกป้อง
จากทั้งกรรมาธิการและก็อนุกรรมาธิการเป็นพิเศษ
ตัดลดงบประมาณอะไรไม่ค่อยได้
ยกตัวอย่างเช่นจากอนุกรรมาธิการที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง
ตัดไปได้เพียงแค่แปดสิบสองล้านบาท
คณะอนุกรรมธิการครุพันธ์ตัดไม่ได้เลยสักบาท
ฉันก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
กับกรมที่มีงบประมาณสูงเป็นอันดับต้นๆของกระทรวงมหาดไทยค่ะ
ท่านประธานดังนั้นจึงขอยืนยันว่าขอปรับลด
งบประมาณทั้งกระทรวงมหาดไทยลง เจ็ดพันแปดร้อยสิบ ล้านบาท
จากงบประมาณในวาระที่หนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ